ตัวคุณเองเริ่มทำศัลยกรรมตั้งแต่อายุเท่าไหร่

ทำจมูกก่อนก็คือใช้เงินจากปันผล

แล้วก็มีเพื่อนในคณะที่ทั้งสวยทั้งเก่ง
แต่ตอนนั้นเราแบบสายเรียนอย่างเดียว

แต่ว่าก็คือจะได้มีความขาวผมยาวอะไรอย่างนี้

เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะสวยบ้าง
อยากจะทั้งสวยทั้งเก่งอยาก perfect บ้างพูดง่าย
แล้วด้วยความที่แย้เป็นคนที่เข้าใจในเรื่องศิลปะนิดๆหน่อย
เราก็มองว่าหน้าเราขาดอะไรไปโอเคจมูก
ก็เลยไปทำจมูกอย่างแรกที่จะเปลี่ยนเราได้เยอะที่สุด
ทำอะไรมั่งจนได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าแม่ศัลยกรรม
จริงแล้วจริงแล้วช่วงที่ได้รับฉายาเป็นเจ้าแม่ศัลยกรรม
ตอนนั้นยะทำแค่จมูกโบท็อกหน้าอก แต่ก็ได้ฉายามา
อันนี้ทำมาแล้วแต่แบบคือแยบแต่งตัวธรรมดาแล้วส่วนใหญ่

ซึ่งหมอที่ ทำให้ก็คืออดีตสามีคุณเนี่ย ค่ะ

หมายถึงว่าเป็นอดีตสามีเป็นคน อดีตสามีเป็นคนทำจมูกให้ ค่ะ
ทำหน้าอกให้ จมูกแรกนี่ที่อื่นมาจมูกที่สองที่สามเนี่ยถึงจะเป็นจมูกของคุณหมอ

ไม่น่าจะทะลุอะค่ะเพราะว่าเพราะว่าปลายไม่ได้บาง

ตายแล้วจะไปหาหมอที่ไหนล่ะเขาอย่างนี้แล้วเนี่ย
ไม่ไม่ทะลุหรอกดูดูตามดวงแล้วไม่ทะลุหรอกนะ
ดวงจะต้องผ่าตัดทำศัยกรรมอีกไหมฮะ
คือถ้าตั้งใจไปทำมันอาจจะมี
เพราะดาวอังคารเนี่ยมันกุมอยู่กับจุดเกิด
คนที่มีดาวอังคารกลุ่มจุดเกิดเนี่ย
ความคุ้นชินกับการที่ได้ทำอะไรแบบนี้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันก็อาจจะต้องทำไปเรื่อย
ซ่อมแซมไปเรื่อย จะทำอะไรอีกไหม ซ่อมแซม

มัน ค่อนข้าง ใหญ่ ทำไมเธอไม่ไปออกกำลังกาย
ตายแล้ว

คือคือคือเรื่องเรื่องออกกำลังกาย
คือจะบอกว่าออกกำลังกายแยกเคยออกกำลังกาย เยอะ แล้ว

แต่ทีนี้แย้เป็นคนคุมอาหารไม่ได้
ก็เลยออกกำลังกายก็เลยไม่ใช่ทางออก

นางไปเรียนนางไปเสาะหาแล้วว่า

ก็เลยมาจบที่จะดูดไขมัน

ด้วยการทำศัลยกรรมนี่เปล่าทำให้ไปพบรัก

นี่ถามอะไรเนี่ย
ไปปิ๊งกันตอนไหนคุณหมอกำลังจับเข็มเลย

ได้เจอแล้วก็ได้คุยกันแล้วก็รู้สึกว่าคลิกกัน

ปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่งแล้วก็เนี่ยกำลังจะเข้าปีที่เก้า
แล้วก็แต่งงานเมื่อสิบสี่กุมภาที่ผ่านมา
สาเหตุของการเลิกลาบางคนบอก
โอ้โหตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่โตทุกข่าวนำเสนองานแต่งงานคุณหมดเลย
เป็นเจ้าสาวแบบที่หลายคนอิจฉา
ฉีดโบท็อกไปฉีดโบท็อกมาได้สามีเป็นเจ้าของโรงพยาบาลอันยิ่งใหญ่เลย
มาแต่งงานใกล้กับเปิดโรงพยาบาลด้วย
ดวงชะตานี้หมอดูที่ไหนในประเทศนี้ดู
ก็ต้องบอกว่าดวงชะตานี้เป็นคนดวงแตก
มีปัญหาเรื่องความรักและครอบครัว แต่ถ้าเป็นของพ่อหมอล่ะ ก็ดูจากดวง
ชะตาของของหญิงแย้ก็คือลัคนาอยู่ราศีพฤษภมีดาวอังคารกุมจุดเกิด ดาวในเรือนคู่เนี่ย มากุมอยู่กับตัวเอง
เป็นหัวใจข้อหนึ่งเลยที่จะอยู่ด้วยกันได้เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง
ข้อที่สองดวงชะตามีดาวมุตยูอยู่ในเรือนคู่
มีดาวเสาอยู่ในเรือนคู่ก็แปลว่าดวงชะตานี้เป็นคนดวงแตกไหม
ว่าถ้าแต่งงานกับใครอย่างถูกต้อง
ตามระเบียบประเพณีพิธีกรรม
แต่งกันไม่เกินสองปีครึ่งก็ต้องจบและจากหรือตายจากกัน
อ้าว ร้อนมาก
ไอ้ที่แอบแอบอยู่ด้วยกันคบกันแบบซ่อนลับซ่อนเล้นไม่เปิดเผย
คือจริงแล้วเนี่ยนะมันเป็นจุดอย่างนี้
ไม่ใช่ห้าปีเจ็ดปีหรือเก้าปีแล้วหรอก
ตัวหญิงแย้เนี่ยมันมีเกณฑ์เลิกคบเนี่ยมาสักระยะเวลาสองปีก่อนหน้า

เพราะไอ้ดาวเสามันมาโคจรเล็งดวงชะตา

เสาเพ่งเล็งลักษณ์แล้วอสุรา
ภูมิเมนอัศดาว่าไว้จันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเล่า

มันหมายว่าชีวิตมันเหมือนไปไม่ได้แล้ว
มันถึงทางตันกดดันตึงเครียด
เหมือนถูกเอามือบ้องหูปั้ง

มันเป็นมานานแล้วก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุตรงนี้
ยิ่งได้ตกลงโปรงใจประกาศต่อหน้าธารกำนัน

จบ ใช่ไหม

เป็นพ่อม่ายต่างชาติยิ่งดี
หรือเป็นคนที่คลอดสุดท้ายเลยนะ

รักเรามากและยอมเราทุกอย่าง

วันนี้หญิงแย้อยากกลับสักตีสามได้จ้ะ

เมื่อกี้ที่พ่อหมอรักดูทำไมถึงกับอึ้งไปเลย
อาจารย์ไม่ได้ ไม่ได้เคยเห็นแย้มาก่อน

หากเราเคยเห็นแย้มาก่อน
หรือเคยรู้จักตัวตนแย้เคยติดตามอะไรมาก่อน

ระหองระแหงกันมาสักสองปีกว่าแล้ว

คือเอาจริงนะแย้กับคุณหมอ

ซึ่งเราเด็กมากเราคือเด็กปีสี่คนนึง

เป็นอาจารย์ประจำอยู่โรงพยาบาล

คือดังนั้นเราแย้ก็เป็นคนหัวอ่อน

เขาอยากให้แย้เป็นแบบไหนทำอะไร

แล้วเราด้วยความที่อยากให้เขารัก
อยากจะทำยังไงก็ได้ให้ผู้ชายคนนี้รัก

ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา

ยะจะเริ่มความสัมพันธ์แบบนี้กับใคร

เช่นถ้าแย้เจอพี่หนูแหม่มครั้งแรก

ยายก็จะเป็นอย่างนั้นไปตลอด

เสียดายเวลาที่แย้เหลืออยู่มากกว่า

ไม่ไม่ยังไม่ได้ติดเที่ยวจริง

คือร้านเนี่ยเปิดยันเที่ยงคืนตีหนึ่งเลย

ตอนที่อยู่กับหมอทุ่มหนึ่งตั้งแต่แรก

แล้วมันหว่าเวมาก เหรอเหรอ

ไม่ใช่บ้านอะ ไม่หนูก็ดูแก้ผ้าระบำลำฟ้อนอยู่ข้างบนไปดิ
ไม่เห็นเป็นไรจะมีใครก็ว่าก็บ้านเราอะ

เหรอ เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาไป

บ้านนางมีใหญ่เท่ากับฟิตเนสเฟิร์สก็มีอยู่นั้น

สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ไม่ใช่เล็กนะคะ

โอ้โหแค่ฉันแต่งงานสามเดือน

เราจะมีคนมาโอเคกับเราไหม
มีผู้ชายคนไหนที่จะรับตรงนี้ได้ไหม

คือแย้คิดถูกว่าแย้ไม่ได้เอาอะไรออกมาเลย
เพราะว่าอย่างหนึ่งคือยายคิดว่า
สิ่งที่สำคัญกว่าเงินก็คือศักดิ์ศรี

คือเขามีผู้ชายที่มาสแตนบายรอเขาเนี่ยนะ

คน จริงตายแล้ว